ภารกิจแห่งความหวังเรือหลวงสุโขทัย
เมื่อวานนี้เป็นอีกวันที่มีปฏิบัติการค้นหา
แต่ยังไม่ได้เจอเพิ่มนะครับ ค่ะ

คุณผู้ชมครับผมเคยทำข่าวเกี่ยวกับการค้นหาผู้สูญหายแบบนี้

ถ้าเรายังไม่เห็นเหตุการณ์เฉพาะหน้า

สำหรับการค้นหากำลังพลผู้สูญหายทั้ง ยี่สิบสาม นาย
เมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับกองทัพเรือได้ปรับแผน

ขยายวงกว้างไปถึงพื้นที่ของทัพเรือภาคที่สองแล้ว

ซึ่งเป็นไปตามการคำนวณของกรมอุทธกศาสตร์กองทัพเรือ
ซึ่งการคำนวณทำให้เห็นว่ามีโอกาสที่ผู้ประสบภัย
จะลอยไปอยู่ในพื้นที่จังหวัดชุมพร จังหวัดสุราษฎร์ธานีหรือเปล่า
เนื่องจากเนื่องจากพบอุปกรณ์ของเรือหลวงสุโขทัย
ลอยไปถึงจังหวัดชุมพรแล้วครับ
ซึ่งปฏิบัติการค้นหาได้ส่งเรือใหญ่ส่งเฮลิคอปเตอร์แล้วก็เครื่องบินลาดตระเวน
จุดที่เรือหลวงสุโขทัยอับปางซึ่งมีระดับความลึกสี่สิบเมตร
เพื่อสำรวจและเก็บภาพนะฮะจะได้ช่วยหาคำตอบที่ญาติกำลังกังวลว่า
มีกำลังพลติดอยู่ในเรือหรือเปล่า ทีมข่าวไปคุยกับนายโกเมนจันทเสนครับ อืม
ที่สามารถตรวจจับวัตถุใต้น้ำและบนผิวน้ำได้
จำได้ไหม น้องมาวินอะ น้องมาวินที่ขี่เจ็ตสกีแล้วตกแล้วจมที่เขื่อนศรีนครินทร์อ๋อ
เขาเอาเครื่องนี้ไปใช้ ก็จะมาสแกนใต้น้ำสำรวจตามแนวชายฝั่งพื้นที่ปากน้ำชุมพร
จังหวัดชุมพรด้วยแล้วก็ต่อยาวไปถึงอ่าวบ่อทองหลางเลย
จังหวัดประจวบคิริขันระยะทาง ห้าสิบ ไมล์ทะเลหรือว่าคิดเป็น เก้าสิบสอง กิโลเมตรครับ
ซึ่งอุปสรรคสำคัญของการค้นหาผู้สูญหายในทะเลคือ
คลื่นลมแรงครับ คลื่นลมแรงแล้วก็ ทัศนวิสัยมองยากกว่าน้ำจืดหลายเท่า

เราสแกนมาเรื่อยๆนะครับจาก ปากน้ำชุมพรนะครับ
ก็ประมาณระยะทางเป็นกิโลก็ประมาณเกือบเกือบร้อยกิโล
เราสแกนมาเรื่อยก็มีวัตถุอยู่หน้าผิวดินนะครับ
แต่ว่าผมประเมินเป็นเป็นพวกสัตว์น้ำมากกว่า
ไม่ได้เป็นวัตถุที่คล้ายกับร่างมนุษย์อะไรอย่างนี้นะฮะ
แล้วก็ดูจากปัจจัยรวมแล้วเนี่ย
น่าคิดว่าน่าจะ ร่างเนี่ยไม่น่าจะอยู่ในน้ำแล้ว
คุณผู้ชมเมื่อวานนี้พบอุปกรณ์ของเรือหลวงสุโขทัยครับ ครับ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ไกลนั่นน่ะ มีระบบสื่อสารและเครื่องอิเล็กทรอนิกส์อยู่ภายใน อืม
ซึ่งถือเป็นหัวใจของเรือเลยติดตั้งอยู่บนแท่นสูงสุดของเรือลบหลวงสุโขทัย
ที่วงอยู่เนี่ยค่ะ นี่ฮะอันนี้แหละตอนที่มันอยู่ปกติ
อันนี้เนี่ยอุปกรณ์นี้หลายล้านบาทนะ
เรือประมงไปเจอนะครับอยู่ทะเลเขตรอยต่ออำเภอละแมกับอำเภอหลังสวนครับ
อกจากนี้ช่วงบ่ายของ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
มีเรือประมงอวนลากไปพบชูชีพ

ลอยอยู่กลางทะเลห่างจากฝั่งอำเภอละแม ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเมตร
โดยแพร่ชูชีพดังกล่าวแล้วรู้ได้ไงว่าเป็นของเรือหลวงสุโขทัย
ก็มันมีรหัสพัสดุครับคุณผู้ชม
แพร่ชูชีพเบอร์สามแล้วก็มีถุงยานะฮะเป็นยายารักษาโรคส่วนตัวน่ะ
ฝาหลังของเครื่องมันหลุดออกจากตัวเครื่องแล้ว
ขณะเดียวกันเมื่อสายครับของเมื่อวานนี้
เรือประมงไปเจอเรือชูชีพอีกครับแล้วก็เสื้อชูชีพด้วยนี่ฮะนี่ฮะ
ลอยอยู่ในทะเลในพื้นที่อำเภอหลังสวนดอม
คือน่าเป็นห่วงว่าเสื้อชูชีพเนี่ยที่มันลอยแบบนี้คือมันหลุดมาจากตัวของพลเรือหรือเปล่า

นะครับก็มีการตั้งข้อสังเกตกัน
แล้วก็ยังไปเจอกางเกงวอร์มสีกรมท่าแถบสีแดงแล้วก็หมวกสีดำ
ถูกคลื่นซัดไปติดหาดทุ่งซาง

จึงเก็บรวบรวมทั้งหมดส่งเจ้าหน้าที่ของจังหวัดชุมพรก่อน

แต่ยังไม่พบนะฮะยังไม่พบผู้สูญหายแม้แต่รายเดียวนะครับ
ส่วนที่มีรายงานข่าวออกมาว่าพบร่างผู้เสียชีวิตหนึ่งรายเป็นผู้ชาย
ที่บริเวณแหลมซุยเกาะเสร็จอำเภอชายาจังหวัดสุราธานีที่เห็นอยู่ไกลๆนั่นแหละครับ

พลเรือโทพิชัยล้อชูสกุลผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่งเปิดเผยว่า
จากการตรวจพิสูจน์ศพนั้นยืนยันว่าไม่ใช่ร่างของผู้สูญหาย
เนื่องจากผู้เสียชีวิตรายนี้จากการตรวจสอบประเมินแล้ว
น่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าแปดวัน
นอกจากนี้เสื้อผ้าของผู้เสียชีวิตก็ไม่ใช่เครื่องแบบของทหารครับคุณผู้ชมครับ ครับ
คุณผู้ชมคะทีนี้พอเราตามข่าวนี้มาเนี่ย
มันก็มีข่าวออกมาเรื่อยนะเรื่องของการค้นหา
กำลังพลก็ยังค้นหาอยู่ต่อค่ะแต่เรื่องที่ตามมาเอ๊ะมีคำสั่งหรือเปล่า
ว่าห้ามเรือจมจนทำให้เกิดความสูญเสียขึ้นรวมถึงในโลกโซเชียลเนี่ย
มีการพูดถึงแชทลับแชทลับที่ว่านี้คืออะไรบอกว่าเอ๊ะแชทลับเนี้ย
เหมือนกับมีการรายงานแล้วนะว่าผนังเรือเนี่ยมันมีรอยร้าว
จะขอแบบว่าจะขอจอดหรือเปล่า แล้วปรากฏว่าไม่ได้รับการจอดเอ๊ะ มันเกี่ยวข้องไหม อืม อ่า
ดังนั้นคุณผู้ชมคะเดี๋ยวมาไล่ดูทีละเรื่องกันก่อนค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับคำสั่งห้ามเรือจมกันก่อน
เรื่องนี้เนี่ยทางด้านพลเรือเอกชนละทิศนาวานุเลาะนะคะ
ทางเสนาธิการทหารเรือในฐานะที่เป็นตัวแทนกองทัพเรือเนี่ย
ก็มีการชี้แจง ชี้แจงต่อทางกรรมาธิการทหาร
สภาพผู้แทนรัศดรที่อาคารรัฐสภาเมื่อวานนี้ค่ะ
มีเจ้าหน้าที่กรมอู่ทหารเรือ แล้วก็โฆษกกองทัพเรือเนี่ยมาร่วมชี้แจงนะ
เพราะว่ามีข้อมูลออกมาจากห้องกรรมาธิการ
ว่าพลเรือเอกชนละทิศเนี่ยชี้แจงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บอกว่าเหตุการณ์นี้ค่ะเป็นเหตุการณ์สุดวิสัย
เพราะภัยธรรมชาติคือคลื่นในทะเลมันสูง

การที่จะประคับประคองเรือเนี่ย
ทุกคนพยายามที่จะประคับประคองเรือให้ถึงที่สุดแล้ว
แล้วผู้การเรือหลวงสุโขทัยก็แจ้งว่า
เรือที่เอียงน่ะมันเอียงเยอะ
คือเอียง หกสิบถึงแปดสิบ องศา
อยู่บนเรือน่ะจะปลอดภัยกว่าอยู่บนผิวน้ำ

เนี่ยนะคะเป็นห่วงเป็นห่วงตัวเรือมากพอสมควร

ทำให้ทั้งกำลังพลเองแล้วก็ผู้การเรือหลวงสุโขทัย
ตัดสินใจไง ตัดสินใจที่จะปกป้องเรือ
ห้ามเรือจมจนบางทีอาจจะลืมคิดถึงชีวิตตัวเอง
ทีนี้คุณผู้ชมประเด็นนี้แหละ หลังจากที่มีการชี้แจงแล้วเนี่ยนะ
นักข่าวเนี่ยก็ถามซ้ำเรื่องคำสั่งห้ามเรือจม
ทีนี้เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมฟังด้วยหูของคุณผู้ชมเองค่ะ
สรุปแล้วทางพลเรือเอกชนละทิศชี้แจงอันนี้ว่ายังไงคะ
อันนี้ไม่ไม่ไม่ไม่เป็นความจริงนะครับ
ผมขออนุญาตว่าในขั้นนี้เนี่ยนะครับเราจะนำเสนอเฉพาะ
ข้อเท็จจริงเท่านั้นนะครับความเห็น
นะครับหรือ ข้อคิดเห็นต่างๆเนี่ย
นี่แหละคุณผู้ชม ได้ฟังไปแล้วใช่ไหมคะ ฮะ
พอถามเนี่ยซึ่งท่านก็ตอบไปอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินนั่นแหละ
คือท่านยืนยันนะว่ากำลังพลทุกคน
มาอยู่ในพื้นที่ที่ไม่จมน้ำครบหมดทุกคนในตอนแรก
แต่ว่าหลังจากเรือจมลงไปแล้วเนี่ยนะมันเป็นไปได้ว่า
คือน้ำมันดูดไงน้ำมันดูดกำลังพลบางคนอาจจะหลุดเข้าไปในซากเรือ
จะต้องส่งลงไปสำรวจความเสียหาย
แล้วก็ค้นหากำลังพลที่อาจจะถูกน้ำดูดลงไปติดค้าง
หรือว่าเกี่ยวติดอยู่กับเรือในใต้น้ำด้วย
มาถึงท่อนนี้คุณผู้ชมอยากย้ำว่านี่ยังเป็นข่าวลืออยู่นะ
เป็นกระแสข่าวลือในสื่อออนไลน์ว่า
สาเหตุที่ทำให้เรือหลวงสุโขทัยต้องเจอกับคลื่นลมแรงจนเรือเสียหาย
เป็นเพราะว่าผู้การเรือหลวง ขอเข้าไปจอดที่ท่าเรือบางสะพานแล้ว
แต่ไม่ได้รับอนุญาตก็เลยต้องแล่นเรือต่อไป อืม
ผนังเรือมันเริ่มฉีกขาดมากขึ้นจากการที่โดนคลื่นซัดคลื่นซัด
มวลน้ำจำนวนมากก็ไหลเข้าเรือ
อีกทีนี่คือข่าวลือในออนไลน์นะ
เรื่องนี้ครับนายท่าของบริษัทท่าเรือประจวบจำกัด

เอาหลักฐานข้อความแชทไลน์และคลิปภาพ
มาแสดงให้กับสื่อมวลชน

เป็นคนตัดสินใจจะไม่เข้าท่าเรือเองครับ
ไปฟังคุณธนาวุฒินายท่าบริษัทท่าเรือประจวบจำกัดครับ

ของวันที่ สิบแปด นะครับ

เราก็พร้อมให้การสนับสนุนนะครับ
เราไม่ได้เป็นคน ไม่ให้เข้าท่านะครับให้ทางเรือเป็นคนตัดสินว่าจะเอาเรือเข้าหรือไม่เข้า
ซึ่งณตอนนั้นเรือหลวงสุโขทัยยังไม่ถึงท่าเรือประจวบ
ยังไม่ได้เข้าท่านะครับ ยังไม่ได้เข้าท่า
และน้องต้นเรือ ก็ได้ดูภาพและก็ได้คุยกันบางคำกับน้องที่ที่แผนกนะครับ
แล้วก็ตัดสินใจ มีคลิป ที่ผมบอกเนี่ยฮะ
นี่ค่ะทางนายท่าบริษัท
ท่าเรือประจวบเนี่ยก็ออกมาชี้แจงในมุมของ
ว่าไม่ได้มีคำสั่งนะว่าห้ามเรือเข้ามาเทียบท่า
แต่ทางเรือตัดสินใจเองทีนี้คุณผู้ชม

เป็นแชทไลน์การติดต่อระหว่างเรือหลวงสุโขทัยกับท่าเรือประจวบ
เราไล่เวลาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะ
คือตอนเก้าโมงห้าสิบนาทีเนี่ย

บอกว่าขอนำเรือหลวงกระบุรีแล้วก็นำเรือหลวงสุโขทัยเข้าเทียบท่า
เพื่อที่จะส่งทหารจำนวนนึงขึ้นบัสไปชุมพร
ทีนี้หลังจากนั้นนะคะคุณผู้ชมจากเก้าโมงห้าสิบนาทีเนี่ยช่วงประมาณเที่ยงสิบเอ็ดนาทีนะ
เรือหลวงสุโขทัยติดต่อกลับไปที่ท่าเรือ
บอกว่าขอให้ถ่ายคลิปคลื่นลมบริเวณท่าเรือส่งไปให้ที
รวมถึงท่าเรือก็แนะจุดทิ้งสมอให้เรือหลวงสามารถจอดเรือได้
แต่หลังจากที่ต้นเรือต้นเรือในที่นี้เนี่ย

รับคลิปวิดีโอแล้วก็ดูจากสภาพคลื่นลมต่างๆแล้วเนี่ย
ก็แจ้งกลับมาบอกว่าไม่ขอเข้าเทียบ
แล้วเดี๋ยวจะวกเรือกลับสัตหีบ
นี่คือเหมือนกับที่นายท่าท่าเรือประจวบบอกว่า
ได้มีการส่งเรื่องแล้วก็คุยกับต้นเรือ
ก็คือต้น เรือพลับแล้วพอประเมินแล้วอะไม่เข้าจอดแล้วค่ะ ใช่
ใช่ก็ถึงบอกไงว่าทางฝั่งนายท่าเองบอกว่าไม่ได้ห้าม
อยากได้อะไรอยากได้คลิปใช่ไหมถ่ายส่งไปให้
ทีนี้ช่วงสี่โมงสี่สิบหกนาทีค่ะ
เรือหลวงสุโขทัยเนี่ยขอนำเรือกลับเข้าเทียบท่าอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าตอนนั้นมันเกิดเหตุการณ์แล้วมันไม่ปกติแล้วค่ะ
ก็คือน้ำเข้าเรือเครื่องยนต์ก็มีปัญหา
หลังจากนั้นค่ะสองชั่วโมงนะทางเรือหลวงสุโขทัยก็แจ้ง
ขอสนับสนุนเรือลากจูงหมายความว่าอะไร
แปลว่าตอนนั้นเนี่ยสถานการณ์บนเรือหลวงสุโขทัยไม่ค่อยดีแล้ว
มันวิกฤตแล้วทางเรือเนี่ยก็ส่งเรือลากจูง
ทางท่าเรือเนี่ยนะคะก็มีการส่งเรือลากจูงไปช่วยเหลือทันที
แต่คุณผู้ชมค่ะไม่สามารถที่จะให้การช่วยเหลือได้
เรือหลวงสุโขทัยจมพร้อมกับกำลังพล
รวมถึงคนที่ติดต่อกับทางท่าเรือ
เมื่อสักครู่ที่บอกไปต้นเรือพลับนั่นเองนะคะ
ซึ่งตอนนี้ก็ยังศูนย์หายอยู่
ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นยังไง
แต่ปฏิบัติภารกิจการปฏิบัติภารกิจ
ค้นหากำลังพลที่ศูนย์หายอีก ยี่สิบสาม นาย
ยังคงปฏิบัติภารกิจต่อเนื่อง
อันนี้เอามานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูในมุมนี้ด้วยนะคะ

ส่วนบรรยากาศเมื่อวานที่ศูนย์ประสานงานช่วยเหลือกำลังพลเรือหลวงสุโขทัยคุณผู้ชมฮะฮะ
ญาติของผู้สูญหายเขายังมีความหวังนะ
เขายังมีความหวังว่าลูกหลานหรือคนที่บ้าน
จะยังลอยคอรอการช่วยเหลือแบบมีชีวิตอยู่
และญาติของผู้เสียชีวิตครับก็เดินทางมาตามข่าว
หนึ่งในนั้นคือครอบครัวของพันธาเอกเสริม
พันจ่าเอกเสริมเนี่ยเป็นหนึ่งในเจ็ดสิบห้าผู้รอดชีวิตครับ
คนที่มาคือคุณพ่อคุณแม่และลูกสาวของพันธาเอกเสริม

จะมาขอพบหน้าลูกชายเพราะว่าหลังจากพันจ่าเอกเสริมได้รับการช่วยเหลือมาได้
ครอบครัวพยายามโทรโทรหาแต่ก็ยังติดต่อไม่ได้
เมื่อวานเลยขอมาเจอขอมาสวมกอดแบบตัวเป็นครับ
นี่ฮะสวมกอดกันด้วยความตื้นตันใจเลย
พันจ่าเอกเสริมบอกว่าที่ติดต่อพ่อแม่ไม่ได้
เพราะว่ามือถือเขาก็จมไปกับน้ำทะเลครับ
ส่วนตัวที่รอดมาได้เพราะเสื้อชูชีพนี่แหละ
แล้วตนเองก็ว่ายน้ำเป็นว่ายน้ำแข็ง
ตอนเกิดเหตุเขาภาวนานะ

แล้วก็นึกถึงนึกถึงหน้าพ่อแม่ตลอดเวลาเลยครับ

ยกยกไปทั้งตัวเลยครับยกหายไปเป็นสิบเลยครับ
ก็คิดว่าเดี๋ยวขึ้นลูกนี้ผ่านไปลูกแรกมา
ลูกที่สองเราโดดก่อนที่ขึ้นจะมา
กว่าความหวังก็อยากให้รอดทุกคนครับ ตอนนี้ให้ส่งกำลังใจให้ให้รอดทุกคนครับ ส่วนพ่อของพันจ่าเอกเสริมครับ หลั่งน้ำตาเลยนะ
บอกว่าดีใจหลายดีใจหลายดีใจมากครับ ไม่คิดว่า ครับ
ลูกชายจะเป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตด้วยแต่คุณพ่อก็ แสดงความเสียใจไปยังครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ด้วยนะฮะ นางทวันรัฐแม่ของพลฐานทวีศักดิ์ครับหนึ่งใน
ยี่สิบสาม กำลังพลที่ยังสูญหายอยู่เนี่ย บอกว่าเดินทาง
มาจากอำเภอสัตหีบที่ชนบุรีเลยนะมาถึงที่อำเภอ
บางสะพานตอนตีสี่เมื่อวานนี้ แล้วคุณแม่เนี่ยคุณแม่
ธวรรณรัฐก็ทำพิธีจุดธูปครับตรงนี้เลยฮะไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขอเจ้าที่เจ้าทางช่วยเปิดทางหน่อยได้ไหม ให้พบลูกชาย
โดยเร็วเลยจนถึงขณะนี้คุณแม่ยังมีความหวังว่า จะได้
พบลูกชายครับ ส่วนครอบครัวของหมอแชมป์หรือว่าพันจ่าเอก
คุณากรจริยศที่ออกช่วยเหลือลูกเรือแล้วก็หมอแชมป์เอง
นี่แหละที่ศูนย์หายไป ยังคงมานั่งรอติดตามความคืบหน้า
อย่างต่อเนื่องเลยครับทางครอบครัวเนี่ยแหละฮะ โดยเฉพาะผู้ ฮะ
เป็นแม่ ไม่ลุกไปไหน นั่งปักหลักตรงนี้ ทีมข่าวอยาก ครับ นี่
จะ สัมภาษณ์คุณแม่คุณแม่บอกยังไม่พร้อมอะ สภาพ ค่ะ
จิตใจยังไม่พร้อมจริงๆเราเข้าใจคุณแม่ครับ ส่วน ครับ
ญาติของพลทหารอับดุลอาชิตมะแอครับเปิดเผยว่ามาจาก
จังหวัดยะลา ทางครอบครัวก็ยังมีความหวังว่าพลทหาร
อับดุลอาชีตยังมีชีวิตอยู่ ยังไงก็จะรอครับ ยัง ค่ะ
ไงก็จะรอจนกว่าจะพบ ช่างวะ ขอขอดูอาต่อพระเจ้าฮะ
ระหว่างรอขอดูอาต่อพระเจ้าไปด้วยนะมะนะ นี่ฮะลูกลูกเขา อืม
เช่นเดียวกับญาติของเบสหรือว่าพลทหารชัยชนะช่างวาดครับ
หนึ่งในยี่สิบสามคนที่ยังสูญหายอยู่ ญาติเขาก็มาจากสุราธานี
ตั้งแต่วันแรกที่ทราบข่าวเลยนะ ที่เขาทำอยู่นี่คุณผู้ชม
เขาตั้งโต๊ะบวงสวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางทะเลครับ ตอนนี้ญาติที่รออยู่เนี่ย
นอกจากรออย่างมีความหวังแล้วก็ทำอะไรได้ก็ทำครับ
ตอนนี้เขาบวงสวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หวังให้เปิดทาง
ให้เจอพลฐานเบสที่ยังสูญหายอยู่ ลูกพี่ลูกน้องของพลฐานเบส
ชื่อว่านางสาวอรพันธ์บอกว่าอีกไม่กี่เดือนเนี่ยนะ
พลทหารเบสจะปลดประจำการอยู่แล้วครับ

อยากจะรับราชการทหารเรือต่อจะได้เป็นนายสิบ

ครั้งสุดท้ายที่เขาได้คุยกับพลทหารเบสคือก่อนขึ้นเรือนี่แหละ

จนมาทราบข่าวว่าเรือหลวงสุโขทัยอับปางครับ
พวกเราทีมข่าวไทยรัฐทีวีเป็นกำลังใจให้